ไปดูเรื่องของกระบวนการทำแบบโบราณโบราณกันบ้าง
นั่นก็คือกระบวนการทำน้ำอ้อย
ไม่เคยเห็นก็เข้าเครื่องแล้วก็หมุน

แบบนั้นมันทันสมัยเกินไปจะพาไปดูแบบโบร่ำโบราณเนี่ยที่ต้องใช้ควายแบบนี้ด้วยค่ะ

คือคงกรรมวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมเอาไว้
หีบอ้อยเนี่ยต้องแยกเป็นส่วน
ควายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการนะคะ
ที่ทำให้เครื่องเนี่ยมันหนีบหนีบลำอ้อยแล้วออกมาเป็นน้ำ

ถีบก็คือหนีบหรือแบบว่าบีบกดรัดอะไรแบบนี้ เออบีบคั้น บีบคั้นอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ถูกค่ะ หีบหีบก็เหมือนหีบเพลงอะถูกไหมมันจะไม่มีการบีบ
มีการบีบหลักการเดียวกัน
เป็นฟันเฟืองแบบแล้วมันก็จะไหลลงมาแบบนี้ ถูกต้องนะคะ
ซึ่งไม้ที่นำมาทำเนี่ยจะต้องเป็นไม้เนื้อแข็งเหนียวทนทานอย่าง
เช่นไม้ประดู่ด้วยวิธีการก็คือชาวบ้านเขาจะนำไม้มาตัดให้มีขนาดพอดีกันสองชิ้นนะ
จากนั้นจะนำไปซ้อให้เป็นร่องเพื่อให้ร่องตรงนั้นเอาวางอ้อยให้มันหนีบอ้อยได้
แล้วก็เอามาประกบกันค่ะใส่กลไกต่างต่างเพื่อให้มันหมุนได้เห็นไหม
เป็นเกลียวลักษณะเหมือนเครื่องจักรเครื่องกล
จากนั้นชาวบ้านนี่แหละจะใช้ควายเป็นแรงในการขับเคลื่อนให้ควายมันเดินวนไปรอบ
ให้เครื่องมันหมุนได้ เครื่องมันก็หมุนได้พอมันหมุนปุ๊บมันก็จะหนีบอ้อยแล้วอ้อยก็จะคายน้ำอ้อยออกมา นี่ไง
ชาวบ้านก็จะนำภาชนะมารองรับแล้วก็ใช้ผ้าขาวเนี่ยกรองสิ่งสกปรกที่ติดออกมากับน้ำอ้อยเนี่ยนะคะเห็นไหมเป็นกระบวนการกำ

หรือว่าเอาไปทานนั่นเองนะคะ
ซึ่งนี่แหละค่ะเป็นการคันน้ำอ้อยแล้วก็ทำน้ำตาลอ้อยด้วยเครื่องหีบอ้อยแบบโบราณที่เชื่อเลยว่า
ขอบคุณด้วยที่นำมาแชร์ให้เราได้เห็นถึงว่ายังมีการทำแบบดั้งเดิมแบบนี้อยู่

ไปทำประโยชน์ได้มากมายอาหารนะคะของขาวของหวานได้หมดเลย